ระหว่างนี้พรรคร่วมเขาจะมีการถกกันเจรจารายละเอียดของการตั้งรัฐบาลกัน
เขาจะเวียนไปนะเดี๋ยวจะไปที่ทำการก้าวไกลบ้างเพื่อไทยบ้าง
แต่พรุ่งนี้เนี่ยไปที่ที่ทำการพรรคประชาชาติก่อนครับก็ถือว่าเป็นกลางๆหน่อย ค่ะ
สิ่งที่เขาจะถกกันก็คือ เก้าอี้ประธานสภา แล้วการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีอืม
เพราะว่าบางตำแหน่งเนี่ยยังไม่มีข้อยุติยังไม่มีข้อสรุปครับ

ใช่โดยโคต้ารัฐมนตรีที่แก่นำของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยหารือกันไว้เบื้องต้น
อย่างที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนครับเลขาพรรคก้าวไกลเขาบอกเนี่ยก็คือ
จะใช้สูตรจำนวนสสหารด้วย แปดจุดหก ต่อรัฐมนตรีหนึ่งที่นั่ง
หมายความว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้สิบสี่ที่นั่งบวกหนึ่งเก้าอี้ นายก ครับ
ที่นั่งจะมีกระทรวงอะไรบ้างมีกระทรวงกลาโหมมีกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงการคลังครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อไทยเนี่ยได้สิบสี่ที่นั่งทางขวานี้นะคุณผู้ชมฮะที่เราทำกราฟิกให้ดู
เก้าอี้รัฐมนตรีของเพื่อไทยก็จะมีกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม และกระทรวงการต่างประเทศครับ ครับ
พรรคประชาชาติของอาจารย์วันนอร์เนี่ยจะได้สสเก้าที่นั่งนะ
และจะได้โคต้ารัฐมนตรีหนึ่งเก้าอี้ครับ
ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยจะมีสสหกคนและหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วย
ส่วนพักเล็กก็จะมีสสหนึ่งถึงสองที่นั่ง
ทั้งเสรีรวมไทยเพื่อไทยรวมพลังเป็นธรรมแล้วก็พลังสังคมใหม่เดี๋ยวต้องมาพูดคุย
จะมีข้อสรุปออกมาในทิศทางไหน ทีนี้ครับได้คุยกับหัวหน้าพรรคเป็นธรรมอย่างคุณปิติพงษ์เต็มเจริญ ถึงการหารือวันพรุ่งนี้
คุณปิติพงศ์เนี่ยหัวหน้าพรรคเป็นธรรมบอกว่าทุกพรรคร่วม
มีตำแหน่งรัฐมนตรีที่ ก็อยากจะเข้าไปผลักดันนโยบายในใจอยู่แล้วนะ
ทุกคนรับทราบเรื่องของโคต้าครับแต่หากจะมาคุยกันตอนนี้อาจจะเร็วเกินไปหน่อย
ต้องผ่านอีกหลายด่านครับตัวเขาเองในฐานะพรรคเล็ก
ยังไม่เคยได้รับการประสานมาส่วนใครจะดำรงตำแหน่งประธานสภานั้นเนี่ย

เขามองว่าอยากให้พักเพื่อไทยและก้าวไกลเอาไปตกลงกันวงเล็กก่อนนะ
วงเล็กในที่นี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าหมายถึงวงเล็กระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล

เออนี่แหละฮะ ค่ะ

มันมีข่าวปูดออกมาอีกนะต่อรองตำแหน่งประธานสภาแลกเจ้ากระทรวง กระทรวงพลังงานเนี่ยนะฮะ